มาถึงแล้วข่าวนี้มาถึง แล้ว ค่ะ
คนพิการเวลาเขามาขอทานมาขอเงินบางคนก็ค่อนแคะเขา

พอเขาตาบอดทำมาหากินร้องเพลงแลกเศษเงิน
ก็ไปว่าเขาร้องเพลงเล่นดนตรีเสียงดังอีก
แม่งดังหนวกหูเข้าไปในบ้าน เบาลงหน่อยมันยากมากไหมที่จะจะเบาเนี่ยพอเปิดเครื่องเสียงดังเข้าไปในบ้านผมเนี่ย

น้องเขากลัวแล้วนะเปิดเบาๆหน่อย
แล้ว ร้องไห้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกันก็ได้ เนี่ยบ้านผมอยู่เนี่ย เข้าใจเข้าใจ

เหมือนคุณทำลายชีวิตเขาเลยนะเนี่ยคุณรู้ไหมว่าเขามองเห็นไหม
สงสัยคนดูที่ดูทีวีอยู่ดูพอผ่านโทรศัพท์มือถืออยู่
ก็คงกำลังมีอารมณ์เหมือนคนที่เขามาเห็นพฤติกรรมของคุณลุงคนนี้ เออ

คือคุณลุงคนนี้ไปตอบว่านักดนตรีน้องผู้หญิงตาบอดเล่นคีย์บอร์ดอยู่นะครับ
ไม่พอใจเขาบอกดนตรีดังเข้าไปในบ้านเขานั่นลอดเข้าไปในบ้านเขาน่ะ
น้องนักดนตรีขวัญเสียตกใจร้องไห้ครับคุณผู้ชมฮะ เนี่ยครับ
แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาปลอบมีชาวบ้านคนหนึ่งคงทนไม่ไหวนะครับ
บอกลุงลุงทำแบบนี้โวยแบบนี้นี่ทำร้ายชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่เขาตาบอดแล้วเขาตั้งใจทำมาหากินเนี่ย
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทุ่มหนึ่งสิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมา
น้องเป็นเด็กตาบอดมาเล่นดนตรีเปิดหมวก หาเงินแบ่งเบาภาระของครอบครัว
จากนั้นก็มีคุณลุงเดินมาโวยวายมาต่อว่าเสียงดนตรีของน้องดังไปถึงบ้าน
ซึ่งอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเนี่ย น้องก็ลดเสียงลงแล้วนะ
แต่ลุงก็ยังเดินกลับมาโวยน้องอีกรอบนึง
คนที่เขาอยู่ในตลาดคุณผู้ชมกับแม่ค้าเนี่ยเล่าบอกว่า
น้องไม่ได้เล่นมาดนตรีเปิดหมวกทุกวันนะดอม
สิ่งที่เกิดขึ้นน้องตกใจน้องกลัวน้องเสียใจครับ
ขณะเดียวกันโอ้โหพี่คนนี้เจ๋ง
ไปยืนหน้าบ้านแล้วเสียงมันจะดังจริงป่ะ

บอกก็ไม่เห็นจะดังไปถึงเลย
อ้าว แล้วมาโวยวายได้ยังไงอะถ้างั้น
คือหลังเกิดเหตุการณ์นี้นะครับน้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะโพสต์ข้อความ
ตัดเพาะ ตัดเพาะ

อ้าวแล้วน้องตาบอดโพสต์เฟซบุ๊คได้ไง

ความจริงมันรู้สึกเหนื่อย
เหนื่อยจนแทบจะกินน้ำตา
ไม่รู้เลยว่ามันปล่อยออกมากี่หยด
เรา สู้สุดกับงานแสดงดนตรี

เสียสละเสียเวลากับเรื่องที่ดี
แต่อย่าให้เสียอะไรไปกว่านั้นเลย

แต่บางครั้งรู้สึกท้อมากมาย

ตัวเล็กคนหนึ่งครับ
คุณผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไรกับข่าวนี้ครับ